คุณผู้ชมคะมาดูสองคดีที่มีความเชื่อมโยงกันค่ะเหตุการณ์แรกเนี่ยไปเจอศพหญิงสาวถูกฆ่ายัดใส่กล่องพลาสติกนะคะ
อยู่ในบ้านเช่าที่หัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์ลักษณะก็คือใส่ชุดชั้นในตัวเดียวร่างกายเปลือยเปล่าแล้วก็ถูกฆ่า
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะมีผู้ชายคนนึงไปนอนให้รถทับในพื้นที่ชะอ่ำสองเหตุการณ์นี้เชื่อมโยงกันนะคะ
เริ่มจากเหตุการณ์แรกเนี่ยเมื่อวานนี้ทางตำรวจสพหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ได้รับแจ้งจากญาติของนางสาวสุชาพัฒน์หิรันพันธโชติอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ เธอเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
ทางญาติไปแจ้งตำรวจบอกว่าตามหาตัวอยู่หลายวันแล้วแล้วก็ไปเห็นรถจอดอยู่ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งที่หัวหิน
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้ถูกฆ่าแล้วก็ยัดอยู่ในกล่องพลาสติกอะค่ะ
แล้วก็เข้าไปเนี่ยต้องตัดรั้วกุญแจเข้าไป ไปในห้องนอนห้องแรกเปิดแง้มอยู่กลิ่นมาเลยคุณผู้ชม
ห้องน้ำด้านในเจอกล่องพลาสติกสี่เหลี่ยมสีดำขนาดใหญ่ปิดฝาอยู่วางอยู่ข้างโถชักโครกมีผ้านวมอยู่ข้าง
พอเปิดฝากล่องพลาสติกเท่านั้นล่ะชั้นบนมีผ้านวมนะคะต่อมาเป็นหมอน
ด้านล่างสุดเป็นศพผู้หญิงใส่เสื้อชั้นในสีดำตัวเดียว
สวมเสื้อผ้า ทางญาติก็เลยบอกว่าใช่แล้ว
ใช่ศพของนางสาวสุชาพัฒน์แน่เนี่ยค่ะก็เลยรู้ตัวว่าเนี่ย
คือคนที่ตามหาตัวอยู่ก็เลยมีการติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
แต่ว่าใกล้ใกล้กับการเจอศพไม่นานนะคะช่วงค่ำก็เจอ
หนุ่มลูกครึ่งไทยสวิสนอนให้รถไฟทับเสียชีวิตที่อำเภอชะอำ
จังหวัดเพชรบุรีนะคะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิต
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านที่เจอศพของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ
ก็คือที่บ้านเลขที่ สามหนึ่งแปดทับแปดแปด ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ภูตะวัน ก็ไปเจอกับชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กันนะคะ
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าเคยเห็นภรรยาเก่าของผู้ชายเจ้าของบ้านเช่า
หน้าตาสวยรูปร่างดีแต่ไม่เคยคุยกัน
ตัวผู้ชายเจ้าของบ้านตอนแรกเนี่ยเขาก็พากันมาเช่าบ้านกับเพื่อน
แต่พักหลังเห็นอยู่กันแค่สองคนกับภรรยาเก่า
แล้วก็สังเกตเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ
ภรรยาเก่ากับรถเก๋งสีขาวหายไปไม่อยู่บ้านเช่าหลังนี้แล้ว
แล้วอยู่ดีเห็นรถเก๋งสีดำขับเข้ามาจอดในบ้านเมื่อแปดตุลาคม
แล้วคืนนั้นนะคะก็ได้ยินเสียงดังคล้ายกับคนทุบผนัง
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
ถัดมาเก้าตุลาคมเพื่อนบ้านอีกคนบอกว่า
ผู้ชายเจ้าของบ้านเดินมาถามว่าน้ำไหลไหม
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแบบขี่ออกไปเร็วเลยอะค่ะ
ผ่านไปสามวันเพื่อนบ้านบอกว่าเริ่มได้กลิ่น
มีกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้านหลังเนี้ย นั่นก็คือวันที่สิบสามนะคะ
แล้ววันนั้นก็เป็นวันเดียวกันกับที่ญาติมาถามหาผู้หญิงคนหนึ่งฟังเสียงเพื่อนบ้านค่ะ เขาถามว่าเคยเห็นหน้าในรูปคนนี้ไหมผู้หญิงคนนี้เขาก็ให้ดูรูปนี่ก็บอกไม่เคยเห็นคนนี้เห็นแต่อีกคนนึง
ว่าเขาเขาหายตัวมาสี่ห้าวันแล้วเขาบอกรถคันนี้ใช่ของคนที่เสียชีวิตบอกเอาเหรอไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าเลย ก็เลยบอกว่าแล้วผู้ชายกับผู้หญิงเขารู้จักกันไหมอะไรกันไหม
ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยรู้รู้จักมาก่อนแล้วเขาเขามาในที่นี่ได้ไง
มาอยู่กับผู้ชายได้ไงก็ถามเข้าไปเขาบอกไม่รู้ไม่ทราบ
ก่อนประมาณวันที่ประมาณแปดหรือเก้าเนี่ยมันมีเสียงตุ้มอย่างนี้
ตรงกำแพงกำแพงบ้านพี่ แล้วทีนี้ก็ถามพ่อกับแฟนว่าเสียงอะไร
เขาบอกเนี่ยเสียงมาจากบ้านนี้ไม่รู้อะไรก็คิดว่าตอกตะปู
หรือย้ายของหรือทำของตกหรืออะไรอย่างนี้

แล้วอยู่ดีก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เห็นรถคันสีดำ

แล้วบ้านนี้ก็ล็อกมาล็อกล็อกอยู่ล็อกได้สามสี่วัน
แล้วมีวันหนึ่ง รู้สึกว่าวันวันที่เกิดเหตุวันวันที่สิบสามนี่แหละมีผู้ชายที่เช่าอยู่
เขากระโดดมาจากบ้านเขาเลยกำแพงบ้านเขา
แล้วก็ไอ้หลานนะหลานคนนั้นก็บอกดูดินะอยู่ดีๆเขากระโดดเขากระโดดมาทำไม
เขาไม่เปิดกุญแจเราบอกเรื่องเขาช่างเขาไม่ต้องไปยุ่งบ้านเขาก็พูดแค่นี้
แล้วเขาก็ถามว่าน้ำไหลไหมถามผู้ชายคนนั้น ผู้ไอ้ผู้ที่ เจ้าของบ้านอะ
ก็บอกว่าไม่ไหลเขาก็ขี่รถไปอย่างแรงเลยแล้วก็ไม่มาแล้วหายไปสามสี่วัน
เห็นหน้าเขามองหน้าเขาเอ๊ะหน้าตาก็เออเว้ยแบบสักเต็มตัวเลยโหดๆแล้วก็หน้าตาเหมือนลูกครึ่งลูกครึ่ง
แต่ก่อนก่อนหน้านั้นก่อนที่มาเช่าใหม่ๆเห็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งมาเช่า
พอทำไปทำไมไอ้ผู้ชายคนนั้นก็หายไป ก็เห็นแต่คนนี้ไปไปมามาไปไปมามา ไปอย่างเร็วมาอย่างเร็ว
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าตกใจนะคะพอมารู้ว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่มีศพเนี่ยหลายคืนเลย
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรจนถึงตอนนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนตลอดนะคะ
พอวันที่รู้ว่าศพอยู่ใกล้บ้านเนี่ยก็จุดทูปบอกให้เขาไปสู่สุขติ
ส่วนผู้ชายเจ้าของบ้านตอนแรกก็กังวลว่าเขาจะย้อนกลับมาหรือเปล่า
แต่พอรู้ข่าวว่าเสียชีวิตไปแล้วก็รู้สึกเวทนา
คือกว่าจะเจอศพผู้หญิงคนนี้นะคะก็เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวันนะคะ
แล้วก็สภาพศพคือถูกแทงด้วยของมีคมเจ็ดแผลเข้าที่คอ
บริเวณกกหูข้างขวาก็มีรอยถูกทุบด้วยของแข็งแขนซ้ายผิดรูป
แล้วก็เจอมีดทำครัวเปื้อนเลือดหนึ่งเล่มวางอยู่ในห้องน้ำ
หมายความว่าเพื่อนบ้านก็อยู่ข้างบ้านที่มีศพอยู่สามวันอย่างน้อยนะคะ
เรื่องของคดีความเนี่ยร้อยตำรวจโทเนติรัฐชัยสถิตรองสารวัตรสอบสวนสภ.หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่า
หลังจากเจอศพนะคะก็ได้รับแจ้งนะคะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์
ไปจอดบริเวณทางรถไฟบางไซย้อยช่วงถนนทางตัดบางควายพุหวาย
แล้วก็ไปนอนให้รถไฟทับร่างจนเสียชีวิตนะคะ แล้วก็รู้ว่าผู้ชายที่เสียชีวิตคนนี้
ชื่อว่านายดิตธวัฒน์เจมส์รอสอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยสวิสนะคะ
มีชื่อในสัญญาเช่าบ้านหลังที่พบศพนางสาวสุชาพัฒน์นะคะที่ถูกฆ่ายัดใส่กล่องอะค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะของนายดิตธวัฒน์คนนี้นะคะ
เพื่อนำมาเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ที่พบในบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็พบศพอะค่ะ
ส่วนทางพันธุ์ตำรวจเอกพคินศิวะเมธากุลผู้กำกับสพชะอำบอกว่า
หลังประสานงานกับทางตำรวจสพหัวหินในส่วนของสพชะอำ
ดำเนินการในขั้นตอนของการชนะสูตรพลิกศพ

เบื้องต้นก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าจากพยานหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุ

ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้ข้างทางรถไฟ
แล้วก็ไปนอนเลยค่ะบนรางรถไฟ

หลังเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ยังอยู่ในสภาพเดิม

นอนให้รถไฟทับเพื่อฆ่าตัวตาย
ก็เป็นค่ำวันเดียวกับที่เขามาพบศพที่บ้านเช่าอะนะ
ก็อาจจะเป็นการหนีความผิดอะไรแบบนี้นะครับ
ว่าจะตรงกับในส่วนของนายดิตวัฒน์ที่ไปให้รถไฟทับตายหรือเปล่านะครับ
เราทำเป็นกราฟิกจำลองนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อเข้าใจเหตุการณ์ให้มากขึ้นนะครับ
จากข้อมูลของตำรวจหลังจากรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบสวนพยานแวดล้อมวิเคราะห์ว่า
ช่วงเช้าวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วนะครับ
นางสาวสุชาพัฒน์ขับรถเก๋งสีดำมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
จากนั้นเวลาประมาณสามทุ่ม
สันนิษฐานว่านายดิตธวัฒน์รอสกับนางสาวสุชาพัฒน์
เกิดทะเลาะมีปากเสียงกัน
ก่อนที่นายดิตธวัฒน์จะใช้มีดทำครัวแทงเข้าที่คอ
ตามสภาพศพที่พบแผลอยู่เจ็ดแผล
แล้วก็พบมีดเล่มนั้นเปื้อนเลือดอยู่บริเวณอ่างล้างหน้าด้วย
ส่วนบริเวณกกหูข้างขวาคาดว่าผู้ตายถูกตีด้วยของแข็งจนเป็นแผลชะกัน
ก่อนที่นายดิตธวัฒน์จะเคลื่อนย้ายศพในสภาพที่เจ้าหน้าที่พบก็คือ
ใส่เสื้อชั้นในเพียงตัวเดียวยัดลงกล่องพลาสติกขนาดใหญ่
แล้วก็เอาผ้านวมกับหมอนอัดลงไปแล้วก็เอาฝาปิดไว้
หลังจากนั้นนายดิตธวัฒน์ยังอยู่ในบ้านต่อนะ
อันนี้คือแปดตุลาคมยังอยู่ในบ้านต่อจนเช้า
วันรุ่งขึ้นเก้าตุลาคม นายดิตธวัฒน์ก็ปิดล็อกบ้าน
แล้วก็ปีนรั้วออกมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน
จากนั้นก็ไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ต่อมาวันที่สิบสามตุลาคมนายดิธวัฒน์ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปตามเส้นทาง
ถนนตัดบางควายผู้หวายซึ่งเป็นทางรถไฟ
แล้วก็มีคนเห็นนายดิตธวัฒน์จอดรถจักรยานยนต์ไว้ข้างทางรถไฟ
แล้วกระโดดลงไปนอนให้รถไฟทับล่างนะฮะ
คือรถไฟเนี่ยลากร่างกระเด็นไปอีกช่วงทางรถไฟเลยจนเสียชีวิตนะครับ
ผู้สื่อข่าวย้อนไปดูตรงทางทางรถไฟที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเราก็พบว่า
วันนี้ก็ยังมีกลิ่นศพโชยมาตามลมตลอดเวลาเลยนะ
ขณะที่ทีมข่าวตรวจสอบนี่ก็มีคนงานรับเหมาก่อสร้างสะพาน

คือคนที่เดินผ่านไปมาถึงขั้นต้องปิดจมูกกันเลยทีเดียวนะครับ
ที่คนงานจะบอกเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่า
ทุกคนเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ในคืนวันเกิดเหตุ
ยังจอดอยู่ที่เดิมไม่ได้พังเสียหายอะไรเลย
ยังอยู่สภาพเดิมก็คือจอดรถแล้วตั้งใจเดินมานอน

คนที่เห็นบอกว่าน่าเห็นใจและเวทนามาก
เพราะว่าถูกรถไฟลากไปอีกช่วงทางของรถไฟเลยนะครับ
เราสอบถามข้อมูลกับนายสถานีรถไฟห้วยไซเหนือ
ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร
นายสถานีบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบสามตุลาคม
เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาที
ได้รับแจ้งจากคนขับรถไฟขบวนที่สามสิบเจ็ดต้นทางกรุงเทพ

บอกว่ารถไฟชนคน
ก็เลยประสานตำรวจมูลนิธิให้มาตรวจสอบ
แล้วก็แจ้งไปยังสถานีรถไฟชะอำให้รับเรื่องไปแจ้งความ
จากคำบอกเล่าของคนขับรถไฟ
บอกว่านาทีก่อนเกิดเหตุสังเกตเห็นแล้วว่า

ก็เลยกดหวีดรถจักร
ดังต่อเนื่องเลยเพื่อส่งสัญญาณเตือน
ก่อนจะเห็นร่างคนลักษณะกระโดดเข้ามาตรงทางรถไฟ
จังหวะนั้นเบรกไม่ทันแล้ว
ข้อมูลของรถไฟนะครับทางการรถไฟบอกว่า
ปกติการเบรกระยะปลอดภัยของรถไฟคือระยะแปดร้อยเมตร
จากอุบัติเหตุรถไฟชนคนที่ผ่านมา
จะสามารถรับรู้ถึงแรงกระแทกจากการชน

สำหรับกรณีที่รถไฟชนคนกับสัตว์หรือว่าวัตถุ
แล้วจะไม่รับรู้ถึงแรงกระแทกนะฮะ
เบื้องต้นที่แน่ก็คือตัวนายดิตธวัฒน์
ที่ถูกรถไฟทับจนเสียชีวิต

หลังที่เกิดเหตุไปพบศพนางสาวสุชาพัฒน์

แล้วก็ตำรวจได้มีการประชุมกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วก็บอกว่าจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ทำให้นายดิตธวัฒน์คือผู้ต้องสงสัยที่ลงมือฆ่านางสาวสุชาพัฒน์นะคะ
แต่อย่างที่บอกต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ก็เบื้องต้นเป็นลักษณะคล้ายกับว่านายดิตธวัฒน์
น่าจะมีการนัดแนะนางสาวสุชาพัฒน์มาที่บ้านหลังนี้
เพื่อมีความสัมพันธ์ด้านชู้สาว
แต่ระหว่างนั้นอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาดกัน
บันดาลโทษะแล้วพลั้งมือไปฆ่า
ก็เลยเอาศพยัดใส่กล่องพลาสติก
ปิดทับด้วยหมอนแล้วเอาผ้าห่มซุกเอาไว้ในห้องน้ำเพื่ออำพลางคดี
หลังก่อเหตุอาจจะเครียดก็เลยตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ด้วยการนอนให้รถไฟทับจนเสียชีวิตในท้องที่สพชะอำ
แล้วก็มีรายงานว่าก่อนที่นายดิตธวัฒน์จะเสียชีวิต
โทรศัพท์ไปหาภรรยาที่แยกกันอยู่ด้วย
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าขอโทษกับความผิด
กับสิ่งที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้
นี่เป็นการเปิดเผยจากผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคิริขัน
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเพิ่มเติม
ในประเด็นที่คาดว่าจะเป็นปมในการก่อเหตุนี้
ทีมข่าวของเราตรวจสอบไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจด้วย
ก็ไปเจอญาติของนางสาวสุชาพัฒน์ที่เดินทางไปรับศพนะคะ
ก็ทางตำรวจสพหัวหินจะนำผลการชนะสูตรศพไปรวบรวมในสำนวนคดี
ส่วนประเด็นที่ว่าทะเลาะกันรุนแรงก่อนเกิดเหตุ

ตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันข้อมูลนี้นะคะ
เดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ